บ้านข้างเป็นคนติดยา
อะ บ้านที่ข้างที่ชอบหลอนยาเนี่ย
หลอนยาทีก็คว่างปลาสิ่งของข้ามมาทีนึง
บางทีก็ตะโกนด่าพ่อด่าแม่ของพ่อค้าเขียงหมู
ด่าทุกวันทุกวันทุกวันทุกวัน
พ่อค้าเขียงหมูพยายามอดทนแล้วอดทนอีก
สุดท้ายทนไม่ไหวคุณผู้ชมคิดว่าเกิดอะไรขึ้นคะ
ในมือเนี่ยปกติเคียงหมูถือปังตอใช่ไหมคะ

เข้าร่างนัดเดียวแต่ตายเลยค่ะ

ทุ่มเมื่อวานนี้สพท่าตะเกียบ
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงในพื้นที่ตำบลคลองตะเกานะคะ

ลงพื้นที่ไปถึงเนี่ยเห็นสภาพในอัคเดชวัยสี่สิบสามปี

สภาพเนี่ยคือมีแผลถูกยิงเข้าชายโครงซ้ายหนึ่งนัด
กู้ชีพปั๊มหัวใจอย่างสุดกำลังแล้ว
ไม่รอดนะคะเสียชีวิต
ในที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนปืนเก้ามมสี่ปลอก
ตำรวจก็เก็บทุกอย่างเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะ
คนก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนนะคะ
ก็รอมอบตัวอยู่ที่บ้านของตัวเอง
นายสรายุทธ์วัยสี่สิบสามปี
เป็นพ่อค้าเขียงหมูคนนี้ค่ะ
ก็ถามว่าไปยิงเขาทำไม สรายุทธบอกว่า จริง ๆ แล้วผมกับคนตายนี่ก็เป็นไม้เบื่อไม้เมา
มาตลอดเคยถึงขั้นถูกผู้ใหญ่บ้านเรียกไปเคลียร์ใจกัน

มีอาการเหมือนคนหลอนยาหลายต่อหลายครั้ง

ก่อนเกิดเหตุอัคเดชเนี่ยกำลังจะออกไปหาปลา
แต่ผ่านหน้าบ้านของสรายุทธ์คนก่อเหตุ

สรายุทธ์ทนไม่ไหวค่ะ
คว้าปืนแล้วก็วิ่งตามรถมอเตอร์ไซค์ที่นายอัคเดชขี่ผ่านไปช่วงหน้าบ้าน

กระสุนเนี่ยเข้านายอัคเดชแค่นัดเดียว
แต่อย่างที่บอกมันเข้าจุดสำคัญเขาตายเลยนะคะ

ผมถูกอคเดชด่าตลอด
ด่าผมด่าพ่อด่าแม่

หอนทีไรก็มาด่าทุกทีก็พยายามอดทนแล้วแหละ

ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปดูบ้านทั้งสองหลังนะคะ
คือบ้านของนายสรายุทธ์มือยิง

คนตายด้วยบ้านติดกันเลยค่ะ ชาวบ้านบอกว่าไงรู้ไหมคะ
สองคนนี้จริงเป็นเพื่อนรักกันนะเมื่อก่อนนี่เพื่อนรักรักกันมาก
เป็นเพื่อนสนิทกันเลยใช้ทางเข้าออกบ้านร่วมกันด้วย
แต่หลังไม่รู้ไปทะเลาะอะไรกันทะเลาะกันถึงขั้นอัคเดชคนตายอะค่ะ
ซื้อที่ดินเพื่อทำทางเข้าออกเองอะ ขนาดนั้นเลยเนี่ยอืม
ตรงนี้คือทางเข้าออกนะคะแม่ของนายสรายุทธ์บอกว่าที่ผ่านมา
ลูกแม่เป็นฝ่ายถูกกระทำมาตลอดนะไม่เชื่อไปถามตำรวจก็ได้
แม่เคยแจ้งตำรวจตำรวจก็มาคุมตัวอัคเดชไป
ผ่านไปได้สักสี่ห้าวันตำรวจก็ปล่อยตัวออกมาอีกอะ
ไม่เชื่อแม่ใช่ไหมเอาคลิปไปดูคลิปวันที่เก้ามีนาคม
อัคเดชมาตะโกนด่ายาบคล้ายต่อหน้าลูกแม่
แล้วก็หยิบของใกล้มือปลามาที่บ้านลูกด้วย
แม่มึงเนี่ยคน มาแม่มึงเนี่ยคน
นี่ค่ะได้คุยกับคุณเอ๋ภรรยานายสรายุทธ์คนยิงนะคะ
ก็บอกสามีกับนายอัคเดชเนี่ยทะเลาะกันมาตลอดเลย
ถึงขั้นถ้าคุณบอกว่าฝั่งอัคเดชต้องซื้อที่ดินเพื่อทำทางเข้าออก
ได้ไม่ต้องใช้ร่วมกันเธอก็ต้องก่อกำแพงอีกกั้นผนังโรงรถเหมือนกันแหละ
เพราะไม่อยากเห็นหน้ากันและกันแล้วก็ป้องกันไม่ให้ของที่ถูกปลามาทุกวันทุกวัน
ในคลิปเมื่อกี้นี้เนี่ยมาโดนรถเสียหายด้วย
ไม่ได้มีการล้ำลุกล้ำเขตใครนะ ไม่ไม่ไม่มี
ค่ะ ปกติก็ไม่ได้ข้ามไปข้ามมา ไม่ค่ะไม่คือว่าอยู่ใครอยู่มันแล้วค่ะ
แต่ว่าเวลานี่ก็ ชอบด่าไปแย่ไปแก้กันมาอย่างเงี้ย ค่ะ แล้วก็ฝั่งแฟนเขาก็ตอนมาจะขายของก็ชอบเปิดเพลงของเขานี่แหละ
อาจจะเขาไม่พอใจหรือเนอะ ทีมข่าวได้วงจรปิดจากบ้านของนายสรายุทธตอนสี่ทุ่มยี่สิบนาทีนะคะ
จะได้เสียงบ้านนายสรายุทธ์เปิดเพลงเสียงดังลั่นเลยค่ะ นี่ได้ยินไหม
หลังจากนั้นนายสรายุทธ์ก็เปิดประตูรถออกมา หยิบกระเป๋าซึ่ง ไม่แน่ใจนะ ครับ
อาจจะเป็นกระเป๋าใส่ปืนหรือเปล่า เนี่ยหยิบกระเป๋าใบนี้ออกมาเห็นไหมคะ
แล้วก็เดินออกไปหน้าบ้านก่อนจะมีเสียงตะโกนมาว่ารวยแต่เป็นคำด่านะคะ
นี่สี่ทุ่มยี่สิบผ่านไปครึ่งชั่วโมงค่ะสี่ทุ่มห้าสิบห้า
ตำรวจเข้ามาที่บ้านหลังนี้นี่คือหลังก่อเหตุไปแล้ว
ตำรวจเนี่ยมาที่บ้านเนี่ยเขาใส่เสื้อแล้วแล้วก็เป็นภาพที่นายสรายุทธ์เนี่ยนะคะ
ยืนยกมือสองข้างมอบตัวกับตำรวจ ร่างของนายอัคเดชนะคะ
ล่าสุดครอบครัวนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดประชามิตร
แล้วก็ทำพิธีรดน้ำศพช่วงเย็นบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
นี่ลูกชายทั้งสามคนก็ทยอยเข้าไปกราบเท้าพ่อเป็นครั้งสุดท้าย ญาติคนตายเองก็อยากจะถามคนก่อเหตุเหมือนกันว่า
ทำลงไปเนี่ยได้คิดไหม ว่าลูกเขาจะอยู่กันยังไง ภรรยาคนตายนะคะเอาคลิปความผูกพันของสามีกับลูกทั้งสามมาให้ดู
โดยสามีเนี่ยจะชอบออกไปเล่นน้ำแล้วก็ตกปลากับลูกแต่เธอบอกหลังจากนี้เนี่ย
ภาพนี้มันคงเป็นแค่ความทรงจำแล้ว เนี่ยค่ะ มันคงไม่ได้เห็นอีกแล้ว
ที่สำคัญเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ลูกชายคนกลางใจสลายเลยนะคะ
เพราะวันตายของพ่อคือวันเกิดของเขา
เด็กตัวนิดเดียวอะค่ะเดินมาถามแม่บอกว่าทำไมเขาต้องยิงพ่อผมในวันเกิดผมด้วย
น้องถามแบบนี้ค่ะเอ้าแล้วเรื่องที่ว่าเป็นไม่เบื่อไม่เมากันมา
เรื่องนี้มันเป็นมายังไงอยากฟังทางฝั่งของนายอัคเดชบ้าง ภรรยาบอกยอมรับนะว่าตั้งแต่มีปัญหาเรื่องที่ดิน
ก็มีเรื่องกันมาตลอดเลยคือเดิมทีบ้านเธอจะอยู่เยื้องด้านหลังบ้านของสรายุทธ์
ก็จะใช้ทางออกด้วยกันแต่พอมันเริ่มทะเลาะกันอะ
ก็เลยตัดสินใจซื้อที่เลยทำทางเข้าออกใหม่จะได้ตัดปัญหา
แต่สรายุทธ์ก็ยังมาขุดบ่อน้ำหลังบ้านกินที่ของเธอกับสามี นี่ค่ะ
พอไปตักเตือนก็ถูกขู่กลับมาแล้วก็มาหาว่าสามีเธอเนี่ย
หมาของสรายุทธ์ตายถึงขั้นเอาปืนมาขู่ฆ่ากันเลย
เขาบอกว่าเขาถือปืนค่ะแต่เขาไม่ได้ทำอะไร
ถือปืนมาขู่ว่าเดี๋ยวกูมึงทำหมากูเหรอ
เดี๋ยวกูจะยิงให้มึงตายอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็เกิดการทะเลาะกันแต่เขาไม่ได้ทำอะไรนะคะ
เขาขู่เฉยเฉยแต่ก็ไม่มีอะไรหลังจากนั้นแฟนก็คือเหมือน
เขาบอกว่าเขาจะไปแจ้งความแต่เขาก็เหมือนไม่ได้แจ้งอะค่ะ
แล้วก็คือพอกินเหล้าเมาเนอะความปมคือมัน ติดอยู่ในใจอะเนอะ
พอกินเหล้าเมามันก็เกิดอารมณ์กันอย่างนี้
ระหว่างที่ตำรวจคุมตัวนายสรายุทธ์มือยิงไปสอบปากคำที่สพท่าตะเกียบนะคะ
ทีมข่าวก็พยายามถามว่าตกลงแล้วเนี่ยสาเหตุที่ยิงมันคืออะไร
เขาก็ตอบเหมือนเดิมค่ะว่ามันมีเรื่องสะสมกันมานานแล้ว
แล้วณตอนเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบของเขา
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาพกพาปืน
แล้วก็มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
ทางด้านญาติญาติเองเตรียมจะยื่นหลักทรัพย์ ห้าแสน บาท ประกันตัวในชั้นศาลวันพรุ่งนี้ค่ะ